ผมจำได้เมื่อวานผมรายงานข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้าย
ที่เด็กแปดขวบโดนจราเข้กัดอะ ที่ นครสวรรค์น่ะ อ่า โอ้โหน่ากลัว อืม
มันโหดมากเลยมันกัดไม่พอมันพยายามจะลากเด็กไปกินในน้ำอีก
ค่ะนะฮะเดี๋ยวความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปก่อน
โอ้อยู่อยู่กดกดกดกดไว้กดไว้ กดไว้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ กดไว้กดไว้กดกราฟไว้ ได้ไปได้

คือเนี่ยบ่อยเราจะลง
จี้ใหม่ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง เอามา เนี่ยมันลอยอยู่ตรงนี้ไง จี้มันตลกเลย เท้าอยู่ตรงไหนอะ ปล่อยแล้ว จนนั้นเนี่ยจี้ใหม่ คาบอยู่
มันคาบนะลอยอยู่นะนะ

โอ้โหพี่คนนี้มันหมอจราเข้ป่ะเนี่ย

ลงไปจับมันถึงในน้ำเลยอะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ

ตะบนพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ช่วยกันจับจราเข้น้ำจืดตัวเมียนะยาวตั้งสองเมตรกว่านะครับ

มันไปกัดแขนซ้ายของเด็กชาย
พัทรตินันภูลทรัพย์อายุแปดขวบ
หรือว่าน้องอ๊อฟนะฮะไปขุดหาไส้เดือนอยู่ใต้ต้นมะขามนะครับ

โอ้ยมันกัดจนแขนซ้ายหักผิดรูป
หักสองท่อนนี่ดูสินะครับ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
นายพงสุวรรณกาทองอายุ

จุดเกิดเหตุมันเป็นบ่อน้ำข้างบ้านน้องสาว
สักหนึ่งงานได้ลึกสักสองเมตร

ตอนเกิดเหตุน้องอ๊อฟไปขุดไส้เดือน

โผล่มากัดแล้วมันจะลากลงน้ำนะ
โอ้โหถ้าลากลงไปแล้วดูไม่จืดเลยครับ

เพราะดีนะครับที่ชาวบ้านเลี้ยงบัวอยู่แถวนั้น

นางพจนีมั่นใจยายของน้องอ๊อฟ
ทั้งน้ำตาเลยใจคงเสียแหละนะครับ
บอกน้องอ๊อฟใจสู้ส่งเสียงร้อง

จนมีคนมาช่วยแล้วรอดชีวิตมาได้แบบนี้

น่าจะหลุดจากฟาร์มเลี้ยงแน่นอนครับ
ไอ้ออฟโดนจระเข้กัดแบบ
มันบิดเลยเนอะ มันบิดหลานลงไป

มันใจดีมันสู้กับจราเข้ มันก็เล่าให้ฟังพอมันหาย

ยายหนูอะหนูสู้กับจอราเข้ว่าจอ
มันบิดหนูลงไปแล้วหนูก็

พอจราเข้มันจะบิดไงพอกัดด้านบิดนี่เด็กก็จะจม

ตัวหัวโผล่เรียกไอ้คนข้างๆเขาช่วย ลึก ตรงชายมันลึกแต่มันลากตั้งแต่มุมมุมตรงนี้อะมันลากมุมนี้ลงไปในกลางบ่อเลยหนู แล้วแล้วน้ำตรงนั้นลึกไหมครับ ลึก โอ้โห
มีหน้าหรือถึงขวัญเสียถึงร้องไห้แบบนี้

มันน่ากลัวจริงนะถ้าคิดภาพตาม

ท่านเป็นหัวหน้าป้องกันและปราบปราม
ประมงน้ำจืดบึงบรเพชรนครสวรรค์
บอกว่าปกติจราเข้มันไม่ทำร้ายคนนะแต่พฤติกรรมของไอ้เข้ตัวนี้
มันคงหิวแหละคุณพระราพรมันหิวแหละ
พอเห็นน้องอ๊อฟโผล่ขึ้นมามันเลยกัดจนได้รับบาดเจ็บไป
ล่าสุดก็ส่งจราเข้นะครับไปยังศูนย์วิจัยเพื่อศึกษาต่อแล้ว
ส่วนน้องอ๊อฟเป็นยังไงบ้างน้องอ๊อฟเอ้ยน้องอ๊อฟปลอดภัยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ายังอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับแล้วก็รอผ่าตัดรอบที่สองวันนี้แหละ
เนื่องจากกระดูกมันยังไม่เข้าที่ต้องใส่เหล็กเพิ่มอะนะ
แต่อาการโดยรวมก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรโอ้โหน้องออฟนี่กำลังใจดีจริงนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจสพนปริงนะฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับว่าไอ้จราเข้ตัวนี้มันหลุดจากฟาร์มไหนนะครับ
หรือเป็นจราเข้ธรรมชาติที่มันหลงเข้ามาในเขตชุมชน
ซึ่งถ้าเป็นจราเข้หลุดจากฟาร์มจะต้องดำเนินคดีนะครับ
กับเจ้าของฟาร์มนะฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบครับ